คุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกกันดีกว่าค่ะ

มีผู้หญิงคนนึงเขาไปเที่ยววัดกับครอบครัว
แล้วก็มีรูปปั้นพญานาค

เขาบอกว่ามันมีอยู่สองรูปที่ทำให้เขาตกใจมากว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า

อีกรูปหนึ่งตัวฝั่งซ้าย

บอกว่ารูปที่แม่ยายใช้มือถือเครื่องเดียวกันถ่าย

มันแปลกแค่รูปของเธอสองรูปนี้

ทำไมของเธอหายไปครึ่งตัว

จากหมอปลามือปราบสัมภเวษีแล้ว

เป็นน้องผู้หญิงอายุสิบเจ็ดนะคะ

ทีมข่าวไปถามเลยคือเมื่อวานเนี้ย
กับครอบครัวไปทำบุญถวายสังขทาน

ผาเจาะที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

รูปปั้นพญานาคแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปกันด้านหน้าค่ะ

ดูถ้ำต่างแล้วคุณตา
บอกว่าส่งรูปให้ดูหน่อยสิ

รูปของเธอรูปหนึ่งหัวขาดอีกรูปหนึ่งตัวขาด
มือถือหรือเปล่าแต่พอดูรูปอื่นอื่น

ชวนกันกลับบ้านเลยค่ะบอกไม่ได้แล้ว
กลัวมากเลยอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
แล้วตอนที่เดินไปขึ้นรถจะกลับบ้านนะคุณผู้ชม
มีงูตัวใหญ่เลื้อยมาขวางอีก
โอ้โหยิ่งตกใจกันเข้าไปอีก
ตกใจค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดมากอะไร

แต่ว่าก็มาดูอีกมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับแสงหรือว่าอะไร

เป็นแต่ตัวเองค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ได้ไปพูด ได้ไปพูดอะไรอย่างนี้ แล้วขาลงบอกไม่เจองู ค่ะมา
ถ่ายทีมข่าวของเราเพื่อพิสูจน์ว่า

คุณยายละมุนอายุห้าสิบแปดบอกว่า
เห็นรูปหลานสาวก็ตกใจนะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาถึงขั้นเชื่อว่า

ก็เลยไปทำบุญกันอีกรอบเมื่อเช้านะคะ

คือก่อนถ่ายรูปเนี่ยค่ะ

ขอฉี่ป่าแถวนี้ได้ไหม พูดอย่างนี้นะ

เป็นการไปลบหลู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า

ก็เลยหลังเกิดเรื่องเนี้ยพาหลานไปขอเข้ามาที่
รูปปั้นพญานาคเรียบร้อยค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่จมว่าปวดเหี่ยว เท่านี้ล่ะ แหมจมบ่ได้เหี่ยว ก็เขาใส่กางเกงยีนเนาะหนูปวดเหี่ยวเก็บขึ้นไปสูงในตาพุ่นน่ะเราสิพาไปเบิ่งทำนั่นทำนี่อีกนะผู้ตาผู้หลานว่าหลานสาวว่าของน้ำอยู่ใส่เงินแต่อยู่ทางใต้เดี๋ยวพาลงไปเหี่ยวหรอกแค่นั้นล่ะพอโทษแล้วก็มันก็ว่าเอ้าตาพุ่นน่ะลูกหนูก็ยังหนูคือบ่มีหัวพุ่นน่ะ บ่เบิ่งน้ำมันใส่บ่กล้าเบิ่งมันก็เบิ่งนั่นล่ะมันก็เลยเห็นว่าส่งมาส่ง
ทีนี้ค่ะนางทองสาอายุห้าสิบห้าปี

ก็บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลก

คือก่อนหน้านี้ลูกชายของคุณยายละมุน

ฆ่าญาติที่เป็นสองแม่ลูกจนเสียชีวิตในบ้าน

ว่ามีเสียงกระซิบให้เอาชีวิตทั้งคู่ไป

พญางูขาวจะมาเอาชีวิต
ญาติพี่น้องอีกสองคนนะคะ
เพิ่นว่าต้นไม้ตรงนี้มีอาถรรพ์ได้แม่เพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นเคยบอกหลายคนแล้วว่าบ้านของแม่บริเวณแม่น่ะเป็นอาถรรพ์แม่อยากบอกให้หมอปลาเบิ่งว่าเป็นอาถรรพ์อยู่ช่วงไหน ทีมข่าวของเรา

หรือว่าวัดถ้ำผาจอดที่ขอนแก่นนะคะ
คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนะคะ
มีสะพานหินธรรมชาติเก่าแก่อายุ

ว่าพญานาคที่น้องครีมถ่ายภาพกับครอบครัวค่ะ
สร้างเสร็จเมื่อปีหกสามนี้เองนะคะ
ก็มีญาติโยมที่เขามีแรงศรัทธาสร้างเอาไว้
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวแปลกบ่อย
แต่ก็เพิ่งเห็นนะว่าคนถ่ายรูปแล้วแบบ
รูปหัวขาดอย่างนี้เพิ่งเคยเห็นจริง
เป็นภาพที่ที่พระอาจารย์เองก็ยัง ก็ยังคำตอบไม่ได้
ก็เพิ่งเคยเห็นถึงขนาดนี้
แต่ว่าอื่นก็พอมีบ้าง
ของโยมโยมมาที่ใดโยมก็บอกว่า
พระอาจารย์ยมนิมิตนะ
เป็นพญานาคปู่เงินปู่ทอง

ทีนี้ก็ท่านเจ้าวาดท่านก็เลย

สร้างตามศรัทธาของญาติโยม ใช่สร้างตามศรัทธาของญาติโยม
แต่ตรงนี้ก็คือเป็นหินเก่าแก่เลยใช่ไหมฮะ

แต่ก่อนที่ชื่อว่าถ้ำผาเจาะเพราะว่า
ตรงนี้จะเป็นมันจะเป็นสะพานหินเหมือนสะพานหิน
ยาวมากเกือบสองร้อยเมตร
ทีมข่าวก็ถามท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะว่าเอ๊ะรู้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับน้องครีมหรือเปล่า
ก็เหมือนกับว่าวันที่น้องครีมไปถ่ายภาพที่วัดเป็นวันโกนอืม
วันที่ทีมข่าวของเราไปเป็นวันพระ
ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อความอาถรรพ์อะไรหรือเปล่านะคะ
แต่ทีมข่าวของเราก็ได้ไม่ได้เจออะไรแปลกนะคะ

มันก็แหม่มันก็เปรียบเทียบกันได้แหละว่าทำไมมุมเดียวกัน
สองคนมันคนนึงภาพสมบูรณ์หมดคนหนึ่งภาพไม่สมบูรณ์
อาจจะเป็นช่วงโฟกัสเพราะคนถ่ายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
หลายอย่างปัจจัย ค่ะ นะ